คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องมูเตลูเนี่ยมีทุกแวดวง
ที่เราเคยนำเสนอข่าวไปแล้วนะคะแวดวงนางงาม
เขาก็มูกันอย่างที่ก่อนหน้านี้ไปสัมพงสัมภาษณ์นะ

ล่าสุดเวทีประกวดเวทีหนึ่งขอใช้สโลแกนสโลแกนนี้ค่ะ

ต้องบอกว่าสดร้อนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ทางกองประกวดได้นำเสนอเรื่องความเชื่อเป็นไทยซอฟพาวเวอร์

ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาไทยเข้ามามูกันทั้งนั้นเลย

และตามภาพที่เห็นคุณผู้ชมได้อันเชิญพระพิคเนธมหาเทพแห่งความสำเร็จ

และหลังจากที่ทำพิธีไหว้พระพิคเนตเสร็จนะคะ
ผู้เข้าประกวดยังได้ทำพิธีลงนะเศรษฐีตามภาพเลยค่ะ

เพื่อเสริมเสน่หมเมตตาความปังความเห็งให้กับผู้เข้าประกวดอีกด้วยค่ะ

ซึ่งทางคุณพอลนะคะผู้อำนวยการการกองประกวดนะคะ

อยากให้ทุกคนเนี่ยอยากให้ผู้เข้าประกวดเสริมความปัง
รับพลังบวกจะได้มีกำลังใจตลอดในการทำกิจกรรมการประกวด

เรียกว่าปังแรงมากแล้วเข้าไปที่ไหนรู้ไหม

อ่าน้องชาลอทมิสแกนคนดัง
ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหหลายคนคุณเบิ้ลปฐุมราชก็มานะ

เรียกว่าที่นี่คือปังมากจริงไปฟังเสียงสัมภาษณ์สักเล็กน้อยค่ะ
จริงคืออยากจะบอกว่าตอนทำมันรู้สึกว่ามันมีพลังบางอย่าง
แล้วเราก็ด้วยความเชื่อความศรัทธาด้วยค่ะ
ส่งเสริมในความไม่ว่าจะเป็นความมั่นใจ
ความที่จะสามารถทำให้เรามีสติปัญญาต่าง
อันนี้เฟิร์สก็เชื่อว่ามันก็สามารถช่วยได้ค่ะ
ค่ะคือเวทีนี้เขามีทั้งชายแล้วก็หญิงด้วย
เรียกว่ามูทุกอนูมูทุกอย่างจริง
ทำแล้วสบายใจไงเออจะได้ปังขึ้นเวทีคุณผู้ชมค่ะ